เหตุเครื่องบินอียิปต์ตกในครั้งนี้
ก็ทำให้เกิดความกังวลในเรื่องความปลอดภัย
ในการเดินทางทางอากาศมากขึ้น
หลายฝ่ายก็ต้องทำงานกันอย่างหนัก

แอฟริกาใต้มีบริษัทในการฝึกสุนัขดมกลิ่น

รวมไปถึงองค์การระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติด้วย
โดยสุนัขจะได้รับการฝึกแยกให้ดมกลิ่นเฉพาะ

ก็จะไม่สามารถนำไปใช้ในการตรวจหายาเสพติดได้นะครับ
และที่สำคัญบรรดาลูกสุนัขทั้งหมด
ที่ถูกนำมาฝึกจะมีเพียงร้อยละสิบเท่านั้น
ที่จะสามารถทำงานที่สำคัญนี้ได้ครับ
สุนัขเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี
สามารถตรวจหาวัตถุระเบิดและสารเสพติดผิดกฎหมายได้
ขณะที่บริษัทขนส่งสินค้าที่สนามบินแทมโบ
ในนครโยฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้
ก็ได้ใช้บริการสุนัขดมกลิ่น
ตรวจสอบสินค้าก่อนส่งไปยังเครื่องบิน
สุนัขสองตัวที่ปฏิบัติภารกิจในวันนี้คือ
เอพริลสุนัขพันธ์เยอรมันเชฟเพิร์ดวัย ห้า ปี
และเจ้าคาเตอร์พันลาบราดอร์วัยหกปี
พวกมันจะต้องตรวจเช็คพัสดุทุกชิ้น
ก่อนเจ้าหน้าที่จะนำไปโหลดใต้เครื่องบิน
ผู้ดูแลเจ้าคาเตอร์ทำงานกับสุนัขสองตัวนี้
มาตั้งแต่มันยังเป็นลูกสุนัขตัวเล็กๆ
จิลเคลแมนผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งสินค้าทางอากาศ
และผู้จัดการด้านการรักษาความปลอดภัยที่บริษัทฟลิตแทนกล่าวว่า
ในแต่ละวันจะมีการตรวจสอบสองช่วงเวลา
สุนัขจะเข้ามาทำหน้าที่ของพวกมัน
เพื่อให้นำสินค้าออกภายในวันเดียวกัน
สุนัขเหล่านี้จะมีจมูกที่ไวมาก
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องไม่นำของที่มีกลิ่นแปลกปลอมเข้าไป
เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันเกิดความสับสนหรือเสียสมาธิ
อย่างเช่นห้ามสูบบุหรี่ก่อนหรือระหว่างที่สุนัขปฏิบัติงาน
ไม่เช่นนั้นแล้วสุนัขอาจจะได้กลิ่นบุหรี่
แล้วเกิดความสับสนจนชี้ว่าพัสดุมีระเบิด
ทำให้ต้องเสียเวลาไปกับการใช้ขั้นตอนเตือนภัยต่างของสนามบินตามมา
สุนัขดมกลิ่นยังเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาวุธเดเนียล
ซึ่งเป็นบริษัทของรัฐ โดยมีการใช้สุนัขดมกลิ่นมานานถึง ห้าสิบห้า ปีแล้ว
โดยหน่วยงานนี้เคยมีการฝึกสุนัขให้มีความสามารถ
ให้มีการจำแนกกลิ่นของระเบิด ยาเสพติด งาช้าง นอแรด
เพื่อตรวจค้นตามแนวชายแดน
ตอนนี้สุนัขดมกลิ่นก็กำลังเป็นที่นิยมในประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างซูดานและคองโกที่เต็มไปด้วยกับระเบิด
การฝึกจะไม่ใช้การให้อาหารเป็นรางวัล
แต่จะให้เฉพาะเวลาเล่นกันเท่านั้น
ครูฝึกสอนให้สุนัขตัวที่ชอบเล่นลูกเทนนิส
นั่งลงเวลาที่มันดมกลิ่นแล้วเจอวัตถุต้องสงสัย
สุนัขแต่ละตัวจะได้รับการฝึกให้ตรวจหาของแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน สุนัขที่ดมกลิ่นหายาเสพติดจะไม่หาวัตถุระเบิด การทำงานจะมี
ระบบ แบบแรกคือพาสุนัขออกไปตรวจหาวัตถุระเบิด
และแบบที่สองคือนำพัสดุต้องสงสัยมาให้สุนัขยืนยันว่ามีหรือไม่มี
ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสิ่งที่ทำให้ที่นี่แตกต่างจากที่อื่น
คือมีการศึกษาวิจัยวิธีการใหม่ๆ ที่คนร้ายใช้ในการทำระเบิด
เรียกได้ว่านำวัตถุระเบิดแบบใหม่มาใช้ฝึกสอนสุนัขอยู่ตลอด
เช่นเดียวกับยาเสพติดที่มีการผลิตแบบใหม่ออกมาเรื่อย
สุนัขจะต้องได้รับการฝึกใหม่อยู่ตลอดเวลา
ตามปกติแล้วสุนัขสายพันธุ์ดีที่เกิดมาในแต่ละรุ่น
จะมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีศักยภาพพอ
ที่จะนำมาฝึกเป็นสุนัขดมกลิ่น
ไม่ใช่ว่าสุนัขทุกตัวจะสามารถทำได้
ที่นี่จึงมีการเพาะพันธุ์สุนัขขึ้นมาเองด้วย
และยังมีธนาคารเลือดสุนัขเป็นของตัวเอง
หากมีสุนัขตัวไหนป่วยหรือบาดเจ็บ
ก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
การฝึกจะใช้เวลาสามเดือน
ความสัมพันธ์ระหว่างสุนัขกับครูฝึก

โดยการฝึกต้องอาศัยการกระตุ้นอยู่ตลอด
ตั้งแต่ช่วง หกถึงสิบสอง สัปดาห์
ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญ
จากนั้นครูฝึกก็จะเริ่มมองเห็นแววของสุนัขแต่ละตัว
ใช้ความสามารถของพวกมันออกมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน